ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาดูความน่ารักของนักร้องขวัญใจยุค เก้าสิบ ยุคพวกเรานี่แหละค่ะ
แล้วก็แจกความมุ้งมิ้งตะมุตะมิให้กับแฟนคลับแบบไม่ขาดเลยด้วยนะคุณผู้ชมนะ
คือถ้าใครได้ติดตามคลิปวิดีโอเนี่ยพี่แดนเขาโพสต์ลงในไอจี

ใช่เจ้าตัวขอส่งเสียงเพลงให้แฟนคลับได้หายคิดถึงนี่คือนางเองค่ะ
คือมีความตะมุตะมิมากเวอร์เล่นเปียโนจิ๋วสีชมพูแบบที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลย
น่ารักน่าเอ็นดูเนาะพี่แดนทำอะไรก็ดูดีไปหมด
เจ้าตัวโพสต์คลิปนี้แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าแอบจิ๊กแกรนเปียโนหลานมาเปิดคอนเสิร์ต
เสียดายไมค์ไม่ค่อยดีรุ่นนี้ไม่มีออโต้จูนเสียงเลยเพี้ยนนิดหน่อยขออภัย
แฮชแท็กร้องไม่ดีโทษใหม่โทษเปียโนแฮชแท็กสภาวะทิ้งตัว
อย่าทิ้งแรงนะเดี๋ยวขาเป็นโนหัก
ลีลาจะเป็นยังไงให้คุณผู้ชมดูคลิปกันหน่อยค่ะ
อยากตกอยู่ในสภา
วะทิ้งตัวทิ้งทั้งตัวและหัวใจ กับใครสักคนหนึ่งคงต้องมีอยู่แต่ก็
ไม่รู้จะได้เจอกันจากมุมไหนหากตกอยู่ในสภาวะ ทิ้งกู มันไม่เด็กอะเนาะ น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋ง ดิฉันแอบเห็นแอบซื้อน้ำลายด้วยนะเมื่อกี้

คือพี่แดนก็คงจะคิดถึงฟิลคอนเสิร์ต
ก็เลยขอแบบนี้สักนิดสักหน่อยนะ
แฟนก็เข้ามาชอบอกชอบใจมาเม้นต์กันยกใหญ่เลย
รวมไปถึงแม่บุ๋มปนัดดายังเข้ามาแซวนะคะว่า
ทิ้งเถอะเปียโนหลานเปียกน้ำลายหมดแล้ว
จะว่าไปนะพักนี้เนี่ยพี่แดนเขาก็เอาใจแฟนคลับเป็นพิเศษ
ก็คือคงจะคิดถึงแฟนอะเนาะ
อกจากจะทำอะไรน่ารักแบบนี้นะคะ
การโพสต์รูปการเขียนแคปชั่นของเขานี่น่ารักเด็ดดวงไม่เบาเลยนะ
อย่างภาพนี้ภาพแรกชงกาแฟอยู่เขียนแคปชั่นว่า
กาแฟทำให้ผมหลงไหลแต่คุณน่ะทำให้ผมหลงรักรู้ตัวป่ะ

ภาพต่อไปภาพที่สองนะคะใส่เสื้อสีชมพูหวาน

ยูวีไม่ดีต่อสายตาแต่ถ้ายูมองมามันดีต่อหัวใจ
บอกใครบอกแพตตี้หรือบอกแฟนคลับ บอกพี่แจ๊คแน่
แต่เขาบอกฉันแหละมั้งแพทย์เหมือนกัน
เออนะยังไม่หมดยังมีอีกนะคะ
อันนี้เนี่ยแชะภาพกับน้องสุนัขตัวจิ๋วแล้วก็ลงข้อความใต้ภาพว่า
ไม่จำเป็นต้องมีหรอกลักยิ้มเพราะแค่หนูยิ้มพี่ก็รักแล้ว
หมายิ้มก็น่ารักพี่แดนยิ้มก็น่ารักเหมือนกันนะคะ
สุดท้ายอันนี้แจกรอยยิ้มหวานแล้วก็บอกว่า
ถ้าอยากให้คนอื่นยิ้มให้เราเราก็แค่ต้องยิ้มให้เขาก่อน
เออเป็นยังไงน้องน่ารักดีนะคุณผู้ชมนะ
ตตี้ก็เข้าไปเม้นว่าไม่ให้รอยยิ้มแต่ให้ใจแทนได้ไหม
โอ้โห เขาแซวกันแบบน่ารักมากอะ รู้แล้วจ้ะว่ารักกันแหม
ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ของคนแบบว่าความรักกันแบบนี้
ใช่น่ารักดีพี่แดนเนี่ยวันเวลาทำอะไรไม่ได้เลยหรอก